วันนี้ค่ะ คุณเต้มงคลกิจหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลไปที่จุดเกิดเหตุอีกแล้วนะคะ
ซึ่งมีบ้านอยู่แถวย่านพระรามเจ็ด อ่าก็ไปอีกอะค่ะวันนี้
พี่เต้พระรามเจ็ด พี่เต้พระรามเจ็ดบอกว่าก็บอกไว้ว่าจะมาแก้บน
ไม่รู้เหมือนกันพี่เต้บนอะไรไว้แต่บอกว่าจะมาแก้บน
คือคุณมงคลกิจเนี่ยบอกว่าระหว่างที่กำลังหาคุณแตงโมอยู่ ก็พยายามไปทำพิธีโรบนบานสารกล่าวหลายจุดในพื้นที่สะพานพระรามเจ็ด
เพราะคนเสียชีวิตเยอะเหลือเกิน เมื่อวานนี้เจอจริง วันนี้เลยต้องมา ค่ะ ค่ะ
ก็มาพร้อมกับคุณพักขออนจันทรคณาก็คือ คนที่ไปทำพิธีโปรยดอกไม้
ก่อนที่จะเจอร่างคุณแตงโมนั่นแหละ เป็นรองหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยด้วย
ใช่ค่ะก็เลยไปที่ใต้สะพานพระรามเจ็ดก็ไปพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ของแก้บนนะคะครับไก่ทอดเนื้อหมูสดหมูกรอบข้าวสวย
เนื้อไก่สดห่อหมกเนื้อปลาสด มีขนมใส่ไส้ข้าวต้มมัด
ขนมชั้นทองหยิบทองหยอด หลายอย่างตามที่เห็นหน้าจอเนี่ยนะคะ
ก็เอาของไปพร้อมกับชานอ้อยหมากพลูดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็พวงมาลัย
จากนั้นก็จุดทูปหนึ่งร้อยแปดดอกไหว้ทำพิธีตามที่ได้บนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้
แล้วก็มีการบนบานกับวิญญาณสัมภเวษีด้วยคุณเต้ว่าอย่างนั้น
คือเมื่อวานเนี่ยไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ที่ว่าไปทำพิธีลอยดอกบัวใช่ไหมคะ คุณเต้บอกว่าการทำพิธีในวันนี้ก็เป็นไปตามสัญญาที่บนบานเอาไว้นั่นแหละ
ที่บอกว่าให้ช่วยเปิดทางปลดปล่อยให้พบร่างคุณแตงโม ตามความเชื่อส่วนตัวของคุณเต้
คุณเต้บอกว่า ทราบข้อมูลการเสียชีวิตของบุคคลที่บริเวณจุดใต้สะพานพระรามเจ็ดมาโดยตลอด
ไม่ว่าจะพลัดตกน้ำกระโดดน้ำก็เลยเชื่อว่าดวงวิญญาณที่ยังคงอยู่แถวเนี้ย
ก็อาจจะมีดวงวิญญาณสัมภเวสีที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดอยู่ด้วยอาจจะมีการรอตัวตายตัวแทน
ก็เลยอะฟังคุณเต้ดีกว่าค่ะ
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตสะสมในรอบยี่สิบปีเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นร้อย
น่าจะเป็นร้อยนะฮะทั้งเสียชีวิตทั้งช่วยได้ช่วยไม่ได้ผสมกัน
ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มี ดวงวิญญาณที่ ยังไม่ไปเกิดค่อนข้างเยอะ
ที่ยังไม่ครบรอบของมันไม่ครบรอบลูก ซึ่งเราก็เมื่อวานก็บ่น
เขาบอกว่าถ้ายังไงให้ช่วย ปลดปล่อย
อย่าดึงแบบอย่าดึงแบบเป็นตัวตายตัวแทนปลดปล่อยดวงวิญญาณแล้วให้เราพบเห็น
ซึ่งตรงจุดนี้โดยส่วนใหญ่แล้วญาติพี่น้องจะไม่ค่อยทำบุญให้ โดยส่วนใหญ่พี่น้องจะไม่ค่อยทำบุญให้
เราก็ในฐานะที่เราเป็นคนที่จุดทูปบอก เราก็บอกให้ช่วย พอช่วยเสร็จปุ๊บ
เราก็เป็นไปตามอย่างที่หวังเราก็มาทำบุญให้
เมื่อวานก็ทำบุญสังฆทานให้สามชุดด้วยกันแล้วก็วันนี้ก็มาทำเครื่องเส้นไหว้
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้เจอร่างน้องแตงโมให้เร็วที่สุด
ซึ่งเราก็เป็นผู้หญิงในทีมคนเดียวด้วยนะเราก็โอเคอาสากัน
เรานับถือพุทธแต่พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
แล้วก็น้องเขานับถือคริสต์นะคะมันก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไร
และอีกอย่างเราเคยเรียนโรงเรียนคริสต์สมัยก่อนเราก็เข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เออทำให้น้องเขาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอดีตนักนักแสดงช่องเจ็ดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแบบมีเซนส์อะไรที่มันตรงกัน
อ่าคือมองว่าเป็นเรื่องที่ เซนส์ตรงกันหรือว่าปฏิหารหรืออะไรก็ได้นะครับ

ใช่คือเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าพูดตรงก็คือต้องขอบคุณกู้ภัยแหละ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยกันออกตามหาเต็มที่แล้วก็ถ้าคำนวณจากเวลา
ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยร่างก็น่าจะถูกพบในช่วงเวลานั้นวันนั้นพอดี
สำหรับคนที่จมน้ำ แล้วก็หายไปหาไม่เจอประมาณสักสองวัน ก็น่าจะลอยขึ้นมาประมาณอย่างนั้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ก่อนที่จะเจอศพของคุณตังโมที่ลอยขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ว่าคุณเต้มงคลกิจกับรองหัวหน้าพักคุณพระพอรไปทำพิธีกลางแม่น้ำ
ตามที่มีคนเขาเอาอะไรกระดงกระดาษอะไรมาแขวนทิ้งเอาไว้แล้วก็บอกว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย อ่านี่เนี่ย
มีคนไปเจอกระดาษแผ่นนี้อยู่ในถุงส้มก่อน ค่ะ นะ ในถุงส้มแถวแถวท่าน้ำที่กำลังหากันอยู่
แล้วยังถามอยู่ว่าถุงของใครแล้วก็เปิดดูในถุงถึงเจอจดหมายตรงนี้นะฮะ
ตอนนี้นะบรรยากาศ ที่นี่ก็ยังคง

บัวด้วย ฝากฝากให้เพื่อนผู้หญิงหรือใจหญิงของคุณเพื่อแต่งแต่งโมเอาแต่เอาเอาแต่งโม แล้วด้วย เพื่อทำการลอยดอกบัวและอธิษฐานตามที่ผมเข้าสมาธิ อ่าน
พอดีทีมงานของพี่เต้มีผู้หญิงมาเดี๋ยวให้พี่เต้ทำให้ทีมงานทำให้แล้วกันนะครับ
ก็เหมือนเหมือนดนอะเหมือนโดนจิตโดนใจนะ
อันนี้เดี๋ยวเราอันนี้ไม่ต้องอันนี้เขาให้พวกเรากิน

เบิร์ตเบิร์ตมันอยากกินส้มมาเบิร์ตมากินส้ม

เบิร์ตกินส้มแบบนี้สงหน่อยกินส้มกับชมพู่

เขาไปดูความคืบหน้าในการหาคุณตังโมอยู่แถวนั้นพอดีด้วย
นี่นะฮะขอบคุณภาพจากทาง

เราได้เจอกับเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันยูท่านนี้นะครับ

กำลังรอปฏิบัติงานกันอยู่
คือเขาบอกว่าความจริงก็คิดว่า

หยิบมาเผื่อจะทานส้มกันเอาแรงกันหน่อย
ปรากฏว่าเจอจดหมายพอเปิดอ่าน

ปั่นกระแสหรือเปล่าค่ะเพราะชื่อแตงโมเขียนมีไม้เอกเป็นแตงโม
ทิ้งเบอร์โทรทิ้งเฟซบุ๊กอะไรไว้
เหมือนกับแม่ใครก็มาเขียนอะไรปั่นกระแสอะไรหรือเปล่า
แต่ทางพี่ยอดนะฮะพี่ยอด
ทางร่วมกระตันยูเนี่ยที่ไลฟ์อยู่เนี่ย
เห็นคุณเต้มงคลกิจอยู่แล้วเขาบอกให้มีผู้หญิงไปทำใช่ไหม

ก็มีรองหัวหน้าพักคุณเต้มาด้วยก็เลยไปบอก
ก็เลยเอาลองทำดูนะก็ไม่เสียหายนี่

คนเขาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่าเอ๊ะก็มีการบอกว่าถึงใคร

แต่ทำไมถึงมีลายมือเขียนเอาไว้อีกแบบเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันลองฟังดูนะฮะ
ภาษาในจดหมายผมก็เห็นตั้งแต่เช้าแล้วผมก็พูด
เพราะมันมีดอกบัวไงผมก็บอกพระเขาบินทบาทแล้วมันก็ลืมทิ้งไว้
บอกว่าเพราะเห็นตั้งแต่เช้าแต่ทีนี้ว่ามันสายแล้ว
พระคงไม่กลับมาเอาแล้วล่ะก็เลยไปเปิดจะกินนั่นแหละ
ค่ะแต่พอเห็นจดหมายอะแอบคิดไหมว่าใครมาปั่นมาป่วนอะไรตอนนั้น
เห็นไม่แอบคิดและคิดเลยครับว่ามันเพอร์เจอร์ครับ
เพราะว่าภาษาในจดหมายมันเขียนไว้ถูกต้อง
ตอนแรกตอนเจอก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดมาถึงตรงนี้ไงว่าว่าเป็นอันนี้
จนพี่ยอดบอกว่าเฮ้ยเขาทำเขาทำตรงจุดตรงนั้นนะ
ผมก็เลยเออเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยมันใช่
แล้วบังเอิญบังเอิญว่าผมเนี่ยไปยืนดูดบุหรี่แล้วหันหน้าไปทางตีศพลอยด้วย
ผมเป็นคนแรกเลยที่เห็นว่าพี่ชายเขาบกมือเรียกว่าศพลอย
บังเอิญมากกว่าครับวิทยาศาสตร์อย่างเดียวครับผม
ทุกอย่างต้องวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับผม
บังเอิญมากกว่าเพราะหนึ่งเวลามันได้แล้ว
สองเหตุการณ์ทุกอย่างมันได้แล้วตามประสบการณ์คือยังไงก็มันได้อยู่แล้วครับ
แต่เจ้าหน้าที่มองว่ามันก็เรื่องบังเอิญนั่นแหละ
สิ่งที่วิทยาศาสตร์ที่สุดก็คือ
ศพของคุณแตงโมเนี่ยก็ลอยขึ้นมาในช่วงวันที่สองพอดี

ที่ว่ามันเป็นช่วงเวลาใกล้
กับจุดที่ไปเจอถุงแล้วก็เจอกระดาษแล้วก็ไปทำพิธีตามกระดาษที่เขาเขียนมาแค่นั้นเอง อ่าคนที่ไปทำนี่เมื่อวานเราก็ตาม ใช่ค่ะ
หานะ ไปตามที่บ้านเพราะเขาให้เฟซบุ๊กไว้ ให้เบอร์ โทรด้วย แต่ไม่เจอหรอกเขาบอกเขาไปอะไร ไปถือ สง ถือศีลคุณเจใช่ไหมคะ อ่าให้เบอร์โทรด้วย เออ ไป นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิใช่ไหมฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับคนที่เอาของเส้นไหว้ไปวางที่ท่าน้ำ
นะครับถุงถุงนั้นนะเราไปที่บ้านของเขาอีกครั้งนะครับ
อยู่ที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี เป็นบ้านสองชั้นนะครับ
วันนี้บ้านปิดเงียบ นะฮะ เพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนนะครับ
มีตัวคุณจักรินเจ้าของจดหมายนะครับแล้วก็ถุงส้ม
เมื่อวานที่เราคุยเนี่ยเขาบอกว่าส้มเนี่ยเขาตั้งใจเอามาฝากเจ้าหน้าที่ให้ทานจริง
ค่ะ ที่จะให้ทำพิธีก็มีแค่จดหมายกับทางทูบเทียนดอกมงดอกไม้อะไรพวกนั้นนั่นแหละ
เอาไปแขวนเอาไว้คุณจักรินรังสิมันธนากร วันนี้ไม่อยู่บ้านนะฮะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงทางเพื่อนบ้านหน่อยนะครับ
คนดีช่วยเหลือ ชาวบ้าน
แล้วใครมีทุกข์อะไรเขาก็ช่วยเหลือกันตลอดอย่างนี้ค่ะ

ถ้าจะทำอะไรเนี่ยก็ทำจริงทำจาง
ก็เห็นว่านับถือคุณป้าเป็น
จ้าเป็นบ้าเป็นแม่เป็นลูกกันอย่างนี้
มีอะไรก็หาสู่กันไปอย่างนี้ค่ะ
ฉันก็เขาออกไปข้างนอกเขาไปนั่งไปทำบุญอะไร
เขาก็แม่ไปดูหมาดูแมวให้หน่อยอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้บอกก็บอกว่าจะไปหลายวัน
แม่เขาบอกว่าฝากแมวฝากดูบ้าน
คือบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ไม่แน่ใจนะครับ
ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะท่านผู้ชมครับ
จดหมายของเขาการทำพิธีตามที่เขาบอกเอาไว้
แล้วก็มีคุณแตงโมร่างคุณแตงโมก็ลอยน้ำขึ้นมาพอดี
ตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ตอนสี่ทุ่ม

เขาก็โพสต์อะไรไว้หลายสิ่งหลายอย่าง
เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณแตงโมนะฮะ
ท่านก็ลองไปไล่หาดูกันแล้วกันยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี่ก็โพสต์นะครับ
บอกว่าอันนี้โพสต์ตอนหกโมงครึ่งนะยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ก็คือเมื่อวานนี้ตอนเช้าหกนาฬิกาสามสิบนาที
บอกแอบไปทำภารกิจอะไรมาบอกจะเจอวันนี้นี่แหละ
แล้วก็มีไลฟ์ด้วยนะบอกว่าคุณแตงโมจะขึ้นมาคว่ำหน้าอะไรประมาณ

พี่แกมาเมื่อคืนแค่มา ยกมือขอบคุณแล้วก็มายกมือไหว้
แค่นั้นเองครับเรื่องห่วงเนี่ยผม เขายังมีห่วงครับ
ถามว่าแต่เขาไม่ได้พูดคือประเด็นผมไม่สามารถ
สื่อสารกับพี่แตงโมเนี่ยได้ตรงๆถ้าหากไม่มีตัวกลาง
เพราะว่าเวลาที่ผมจะสื่อสารกับดวงวิญญาณที่เป็นดวงวิญญาณ
จริงแล้วสิ่งที่ผมทำไม่ได้อย่างหนึ่งคือการสัญญาเพราะว่า
แต่สิ่งที่เขาขอคือเขาขอให้เป็น ผู้หญิง
ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น หรือเป็นเพศที่สามที่เป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น
เขาไม่อยากให้ผู้ชายเห็นเขาไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องหรือคนที่เขารักได้เห็นเขา
ยกเว้นเพื่อนที่เขาไว้ใจเท่านั้นตราบใดที่ยังไม่มีใครได้เอกสารและยังไม่ได้อธิษฐานสัญญา กับเขาว่า
ต้องไม่ปรากฏภาพใดๆทั้งสิ้นเนี่ย เขาก็ยังไม่โผล่หรอกและจากเมื่อวาน
อ้าวส่วนวันนี้เขาไปนั่งกรรมฐานที่เกาะช้างนะครับบอกต้องการความเงียบสงบ
อ่าจะไปบำเพ็ญกุศลอะไรต่างนานาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วกันนะฮะ

แล้วก็ไปเอามาฝากกันว่าเออเขามีตรงนี้ขึ้นมา
แต่กู้ภัยเขายืนยันว่าเป็นเรื่องบังเอิญ อ่า อืม